เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสิร์ฟความสนุกความอร่อยคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ

เกริ่นเอาไว้แล้วว่าจะพาคุณผู้ชมไปกินของที่มันอร่อยแซ่บนัวอยู่ที่จังหวัดอุดร
ก่อนกินเนี่ยเดี๋ยวขอพาไปก่อนได้ไหม

ขนมจีนมันยังลงไปไม่ถึง

ชมเรามาออกกำลังกายพร้อมกันโหเพลงดังมาก ดังจนหูแตก ไม่มีใครห้ามผมเลยนะ ไม่มีอะไร คุณชนะคุณชนะคุณชนะเต้นอีก เออเออเออเอาเอาเอาเอาเอาเอา

แต่เดี๋ยวก่อนน้องใบตองชวนเราเต้นเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าวันนี้
วันนี้จะพาไปดูลีลาการแดนส์กระจุยกระจายของโอ้โหของใครดีล่ะเยอะมาก
เพราะมากันทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยอย่างที่บอกเลย
แต่ละคนลีลาไม่ธรรมดาอย่างเราเนี่ยชิดซ้ายไปเลยนะจ๊ะ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้าข่าว
สนุกสไตล์โป๊งชึ่งที่วันนี้ได้รวมพลคนชอบเต้น
รวมถ้าคนชอบขยับใครกระสับกระส่ายไม่ค่อยได้โยกย้าย
แนะนำว่าให้ลุกขึ้นมาหน้าทีวีเลยมาเต้นพร้อมผู้ประกวดเต้น
เบอร์แรงในวันนี้ ผู้ประกวดเต้นคนแรกของตลอดข่าวขำ
วันนี้มากับงานตำมะม่วงลีลาที่จังหวัดสุโขทัย
ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยจัดเต็มอย่างตัวใหญ่เฮ้ย
ยิ่งใหญ่จริงครับงานนี้โอ้โหสะบัดม้วน
สะเทือนไขมันสถานพื้นกันขนาดนี้เนี่ย
ผมละเป็นห่วงร่างพี่เขาซะจริงๆ แต่งานนี้จะไม่รู้เลยว่า
เป็นการประกวดตำลีลาเด็ด
ถ้าไม่เจอการแบตเทิร์นของคุณป้าคนนี้ครับ

ตำตำตำตำขนาดนี้เนี่ย
ไม่ห่วงครกจะแตกบ้างหรือไงจ๊ะ
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปคือน้องกู้ภัยไฟแรงคนนี้
เขาบอกว่าครกจะแตกไหมไม่รู้
แต่ลีลาของหนูเนี่ยใครเห็นแต่กระเจิงแน่นอน

แต่ใครจะเต้นจนสุดแรง
คุณลุงรอปภเขาไม่สนใจหรอกครับ
เพราะเขาเนี่ยจะฟ้อนรำโบกรถให้ลูกค้าในห้างดัง
อย่างมีความสุขแบบนี้ล่ะครับ

อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน

ฟ้อนจังหวะตะตอนยอนขนาดนี้เนี่ย
ระวังรถราที่สวนไปด้วยนะคุณลุง

ส่วนผู้เข้าประกวดรายนี้

จะเต้นสะบัดชะมดชะม้อยขนาดไหน

เต้นไปกรี๊ดไปขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่ากินนกหวีดเข้าไปหรือยังไง
กันเสียงถึงดีไม่มีตกแบบนี้ล่ะจ้ะ

ก็คงจะแพ้เสียงของเจ๊สบายแดงเขา
ซะจนเต้นแบบไม่สนใจอะไรเลย
แต่แหมฝ่ายน้องชายเต้นไปเต้นมา
ทำไมมันดูเริ่มจะไม่สนใจท่าทางแล้วล่ะครับ
งานนี้เนี่ยคุกกี้ไม่ต้องเสี่ยงทาย
ตอนนี้เนี่ยเสี่ยงดูดีกว่าว่าจะเต้นจบไหม
ปิดท้ายความน่ารักด้วยคุณปู่วัยดึก
คึกคักกับการเต้นอย่างไม่เกรงใจข้อเข่า
งานนี้เนี่ยอายุไม่เป็นต่อ
แต่ถังออกซิเจนไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ

ฉันไม่เหนื่อย ฉันได้อยู่ ฉันไม่เหนื่อย
ใครก็ได้เตรียมยาดมให้ลุงด้วย
ฉันไม่เหนื่อย ฉันไม่เหนื่อย

ให้พวกเราเนี่ย คนข้างดิฉันค่ะ